รถบรรทุกรูปปั้นยักษ์นะครับเป็นวานอนนะครับติดอยู่ที่บริเวณสะพานครับไปไม่ได้นะฮะรถติดหนักเลยนะครับถนนพระรามเก้าครับ
เมื่อวานนี้ครับเชื่อว่าอาจจะได้เห็นภาพนี้กันบ้างนะครับเนี่ยเห็นไหมก่อนหน้านี้ก็คือที่เป็นประเด็นคือครูกายแก้วนะครับ
เมื่อวานที่ผ่านมาครับ รถบรรทุกรูปปั้นยักษ์นะรูปปั้นวานอนนะครับติดคานสะพานลอยคนข้ามครับปากซอยพระรามเก้าซอยสิบเจ็ดรถติดยาวนะครับ
เห็นบอกว่ารายงานการจราจรเนี่ยนะฮะ รถติดสะสมจำนวนมากนะครับก่อนที่จะมีการเอาเครนมายกรูปปั้นลง ก็เลยลอดผ่านไปได้ในที่สุดนะครับหลายคน ก็บอกว่าแหม รู้อยู่ แล้วหรือเปล่า ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อนี่ไงคะ นะ
ออกมาชี้แจงนะฮะโดยบอกว่าหุ่นยักษ์กุมภกันเนี่ย
มีความสูงครับคุณผู้ชม สี่เมตรสี่สิบเซนติเมตรนะครับ
เป็นงานศิลป์ครับนะฮะมีความประนีตครับ
ขนย้ายด้วยวิธีการนอนราบไปกับพื้นไม่ได้ครับ
ถ้าเกิดว่าใช้วัสดุห่อหุ้มปิดให้มิดชิด
ตอนขนย้ายก็ไม่ได้อีกเพราะว่าจะมีแรงลมตีครับ
แล้วก็เกิดความเสียหายต่อตัวยักษ์กุมภกันนะครับ
จึงจำเป็นต้องย้ายด้วยวิธีการตั้งเท่านั้น
ทีนี้พอรู้ว่าความสูงเนี่ยนะครับเป็นอุปสรรคในการขนย้ายครับ
ก็เลยสำรวจเส้นทางที่เกิดอุปสรรคน้อยที่สุดนะครับ
เดินทางออกมาคุณผู้ชมฮะจากพระนครศรีอยุธยาครับ
ใช้เส้นทางวงแหวนตะวันออกแล้วก็วิ่งเส้นพระรามเก้า
่งหน้าศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย
ในการร่วมจัดแสดงงานแสดงโขนนะครับ
ในช่วงระหว่างวันที่ห้าพฤศจิกายนก็คือเมื่อวานนี้
จนถึงห้าธันวาคมคุณผู้ชมครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับ หน้าโรงละครศูนย์วัฒนธรรมนั้นพบว่า
รูปปั้นทั้งสองนี่ครับหานุมานและกุมภกันครับ
ถูกนำไปตั้งเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ก็ทั้งสองนี้ก็จะตั้งโชว์จนถึงวันที่ห้าธันวาคมนี้
หลังจากนี้พอหมดวันที่ห้าก็ มีการเคลื่อนย้ายออกไปอีกครั้ง ค่ะ
แต่ว่าในข่าวยังไม่ได้บอกว่าย้ายไปไหน กลับทางไหนกลับทางไหน
นั่นน่ะสินะครับแต่ว่าเดี๋ยวถ้ามีคืบหน้านะครับว่าย้ายไปไหน
เดี๋ยวจะรายงานให้ทราบก่อนนะครับ
ก็สวยนะคะ ก็ถ้าตั้งไว้ก็สวยดีนะคะ ค่ะ ใช่ไหมพูดถึงเรื่องศิลปะสวยงามเลย นะครับ